ไปดูการจับกลุ่มยาเสพติดที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจเนี่ยก็ได้ไปจับกลุ่มผู้เสพยา
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพบเนี่ยก็คือสถานที่ในการเสพเนี่ย
หลายคนคาดไม่ถึงเดี๋ยวเป็นยังไงให้ดูกัน
แต่ว่าไปดูกันก่อนนะคะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เขาส่วนที่กำลังกับตำรวจภูทรอูทอง
ตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้า หมู่หก ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากสืบทราบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งซื้อขายยาเสพติด
แล้วก็มีสถานที่ที่จัดให้ลูกค้าได้เสพยาด้วย
พอไปถึงบ้านก็เจอกับนางสาววัฒนาทองสาอายุสี่สิบแปดปี
เขาแอบอยู่ใต้เตียงนอนค่ะตำรวจเลยไปค้นตัว
แล้วก็พบว่ามียาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรไอซ์อีก ศูนย์จุดสี่สาม กรัม
ซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างทั้งในห้องนอนซ่อนในรังกระดาษอยู่ในหายก็มีด้วย
และยังมีกำลังเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะคะ
ปิดล้อมกระต๊อบอีกหลังที่อยู่ใกล้กัน
พบนายบุญชัยหงเวียงจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ท่าทีดูมีพิรุธค่ะก็เลยตรวจสอบตรวจค้นในกระต๊อบ หลังนั้น ครับ
พบกระเป๋าสะพายหนึ่งใบข้างในมียาบ้าสามสิบเจ็ดเมตร
อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกสี่นัด
พอจับได้ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่เขาพบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอ่งขนาดใหญ่เนี่ยนะคะแล้วก็มีผ้าคลุม
ส่วนด้านที่เขาชี้เนี่ยก็คือเป็นการเจาะรูเอาไว้
เพื่อให้ผู้เสพยาเข้าไปเสพยาได้เลย
นี่ทำเป็นสถานที่ลับในการเสพยากันเลยเหรอ
เหมือนเป็นห้องส่วนตัวมองเผิน
คิดว่าเป็นโอ่งขนาดใหญ่ที่ไม่มีอะไรมีผ้าคลุมอยู่ไง
ใช่นึกว่าใส่น้ำจริงแล้วเนี่ยนะเป็นสถานที่เสพยาบ้าข้างใน
มีเก้าอี้มีแผ่นรองนั่งพร้อมกับอุปกรณ์เสพครบครัน
ก็นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ

เขามีพวกไก่อบโอ่งยาบ้าอบโอ่งนะฮะ